จากฟุตบอลต่างประเทศไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทย
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีหรือว่าชุดปรีโอลิมปิกนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้ายิมวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
จะเดินทางไปสมทบกับทีมค่ะแต่ก็ออกมาบอกว่ากังวลเล็กน้อย
แม้ว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็ตามค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
กองกลางดาวรุ่งของทีมชนบุรีเอฟซีค่ะเดินทางไปถึงกิเลวัลเล่
จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเจ้ายิมไปทดสอบฝีเท้ากับทีม เอฟ ซี โตเกียว
อันดับที่สี่ในศึกเจลีกเป็นระยะเวลา๑สัปดาห์
พร้อมกับได้ดวนแข้งกับชินจิคางาวะกองกลางของทีมดอสมุนด้วย
โดยวรชิตก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้กังวลเล็กน้อยหลังจากตามมาทีหลังค่ะ
แต่ก็พร้อมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยทีมในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
มาต่อกันที่ตลาดความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะไทยพรีเมอร์ลีกนะคะ
ล่าสุดค่ะมีข่าวลือค่ะว่า
สุพรรณบุรี เอฟ ซี ค่ะใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวสินทวีชัยหทัยรัตนกุล
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของทีมชนบุรี เอฟ ซี มาร่วมทีม
ด้วยค่าตัวสูงถึง สิบห้า ล้านบาทค่ะ
สำหรับซุปเปอร์ตีนะคะค้าแข้งกับฉลามชนนานถึงแปดปีค่ะ
พร้อมกับมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยก่อนหน้านี้นะคะทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ก็ปล่อยนักเตะตัวหลักไปแล้วหลายคนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเตียโก้คุนย่า ชูเลโนมิเนโร แล้วก็ภูริทัศน์จาริกานนท์ค่ะ